ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวหนุ่มชาวเบลเยี่ยมคนนี้
ที่มาเที่ยวที่ภูเก็ตกับเพื่อนของเขาเนี่ย
โชคร้ายจริง คือเพื่อนของเขาเนี่ยมีปัญหาทะเลาะวิวาท ค่ะ
กับทางคนขับรถตุ๊กในพื้นที่ แล้วก็ต่อเนื่องไป
คือจะทะเลาะกับชาวบ้านแถวนั้นต่อ
เขาก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามพยายามจะวิ่งเข้าไปห้ามศึก
เขาลื่นลมฮะศีรษะเนี่ยหงายหลังกระแทกพื้นฮะเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้นะครับ
นาฬิกาสิบสามนาทีนะฮะสพป่าตองแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวได้รับแจ้งเหตุว่า
มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเสียชีวิตก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นใต้อาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ในซอยนาในหกตำบลป่าตองอำเภอกระทู้นะฮะที่จังหวัดภูเก็ต
ผู้ที่เสียชีวิตคือนี่นะฮะ นายมิเชลฟิลิโปทาโอมิน่าอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นชาวเบลเยี่ยมนะครับเดินทางเข้ามาเที่ยวไทย
จากข้อมูลเนี่ยคือผ่านด่านตมที่ท่ากาศยานภูเก็ตเมื่อ สิบสอง กุมภา
ที่ผ่านมา พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
เพื่อนของมิเชลเนี่ยช่วงเช้ามืดวันนี้
เขามีเรื่องทะเลาะกับคนขับรถตุ๊กนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาทะเลาะกันเรื่องถูกเรียกค่าโดยสารสามร้อยบาท
แพงกว่าตอนที่เขาไปเนี่ยขาไปเขาจ่ายไปสองร้อย
ตอนเขาจะกลับมาที่ที่พักเนี่ยทำไมเรียก๓๐๐
พอเพื่อนของมิเชลเขาทะเลาะอยู่กับคนขับรถตุ๊ก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ออกมาตะโกนต่อว่า
มันช่วงเช้ามืดไง

เขากำลังนอนกันอยู่โวยวาย

กลายเป็นว่าเพื่อนของมิเชลผู้ตายเขาก็เลย

แล้วมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าในฝั่งของชาวบ้านเนี่ย
เขาก็เหมือนกับไปหยิบมีดออกมาด้วย

เห็นท่าไม่ดีก็เลยพยายามจะวิ่งเข้าไป
ห้ามศึกห้ามปรามจะไปห้ามเพื่อน

หงายหลังศีรษะกระแทกพื้น เลือดออกแบบเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะฮะ
ความโชคร้ายของเขานะครับ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ โชคร้ายจริงๆค่ะ
ไปตามเรื่องนี้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเช้ามืดเนี่ยกลุ่มชาวบ้านเขาก็มีเรื่องวิวาสกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่มีอาการมึนเมาแล้วส่งเสียงดังนะมีคนถือม่งถือมีดออกมาด้วย
ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นคนเจ็บที่เสียชีวิตลื่นล้มเจ็บอย่างเดียว
หรือมีถูกแทงด้วยหรือไม่อย่างไร หลายคนก็บอกไม่เคยเห็นนักท่องเที่ยวสองคนนี้มาก่อนนะ
ไม่เคยเห็นนักท่องเที่ยวสองคนนี้อยู่ที่เจ็บแล้วก็เสียชีวิต
คือถ้าพักในซอยนี้ส่วนใหญ่เขาจะเช่าจักรยานยนต์ขี่เที่ยวกัน
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องค่าโดยสารแพงที่เป็นชนวนเหตุ ปกติเขาคิดเท่าไหร่อย่างไร
เดี๋ยวลองฟังนะฮะชาวบ้านที่ให้ข้อมูล
ใครเลยยังแต่ว่าน้องอะเหมือนประมาณว่าน้องเขาพูดมาว่าเห็นเหตุการณ์เฉย

แสดงว่าคือเหมือนไปเป็นพยานใช่
ใช่ไปเป็นพยานในเหตุการณ์เฉย
แล้วปกติแล้วอะฝรั่งที่อยู่ในในซอยนี้เขาเมาเขาโวยวายหรืออะไรไหม

เคยมีเหตุทะเลาะวิวาสอะไรกันในซอยนี้มาก่อนไหม

แต่เรื่องความจริงอะไรผมยังไม่รู้นะ
มันก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าต่างชาติก็เขาก็รู้อยู่เนาะ จุดนี้คือซอยนาในหกนะฮะตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับคุณสุชาดาไป
ที่วินรถตุ๊กที่อยู่ปากซอยนะครับ
ถามคนขับรถตุ๊กที่วินนะครับบอก
รถตุ๊กที่มีปัญหากับทางเพื่อนของผู้ตายเนี่ยนะครับเป็นรถจากวินนอกนะฮะ
เพราะว่าวินที่ปากซอยมีแค่สองสำคัญแล้วไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาส
หรือว่าเรื่องค่าโดยสารกับผู้โดยสารมาก่อน ที่วินมีป้ายราคาป้ายสถานที่ติดเอาไว้ชัดเจน
คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมีค่าโดยสารชัดเจนอยู่แล้ว
ตุ๊กคันที่เป็นคู่กรณีกับทางฝั่งของผู้ตายกับเพื่อน
คงจะไปบวกราคาเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะฮะตอนที่พาผู้ตายกับเพื่อนมาส่งที่พักนะครับ
แต่ว่าการตกลงราคาต่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุยด้วย
ว่าเขาตกลงกันแบบไหนอย่างไรเชื่อว่าคนขับรถตุ๊กกับกลุ่มของผู้ตาย
คุยกันไม่รู้เรื่องมันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
ทีนี้พอมีเสียงดังมีการวิวาสชาวบ้านเขาก็เลยไม่พอใจ
มันก็เลยมีปัญหาสืบเนื่องไปต่อ
ลงมาเวียนนี้มันไม่ได้ขึ้นเขาประมาณนี้มั้ง
คิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ บางทีสวน

สามร้อยนะขึ้นไปข้างบนบนเขานะ เหมือนเขาทะเลาะกันเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เรา

อืม มันปกติของเขาเนอะบางทีเขาเมามันก็
กันเราก็ไม่รู้ มันมีบ่อยบางทีมันทะเลาะกันเอง ถ้าเป็นตุ๊กตุ๊กในพื้นที่มีประวัติไหมแบบจะทำร้ายหรือว่าทะเลาะกับผู้โดยสารเรื่องเกี่ยวกับค่าค่าโดยสารน่ะเคยมีไหม

เคสนี้เขายังไงไม่รู้
ตำรวจยังไม่ได้สรุปประเด็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
พป่าตองนะครับบอกว่าเดี๋ยวขอสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบให้ละเอียดก่อน

เพื่อความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ที่เสียชีวิตด้วย
ว่าตกลงแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบไหน
ก็คือจะไปห้ามศึกของเพื่อนกับชาวบ้าน
หลังศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
หรือทางผู้ตายเองก็ถูกทำร้าย
ขณะกำลังวิวาสถูกผลักถูกอะไรยังไง
หงายหลังล้มเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ